เขาบอกให้หมดอะ เอาออกมา

มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ

โอ้โห
เอาซอยข้างเหรอ

ยังไงต่อ
ตรงไปแล้วเข้าซอยเดิมค่ะ เพราะว่าป้ายข้างหน้าเราบอกไว้แล้ว อ๋

ว่าสายลมสุดซอยเลี้ยวซ้าย

ใช่ค่ะ

ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำนวน สองพัน บาท ทำไมอะ
ร้านสายลมแกลเลอรี่ คาเฟ่เซรามิก
บรรยากาศร้านนี้นอกจากรับสายลมเย็นๆจากทะเลแล้ว
ยังทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเมื่อเข้ามา
เพราะด้วยสีสันของร้านที่ใช้ชิ้นงานเซรามิกต่างๆมาตกแต่ง
ทำให้แตกต่างจากคาเฟ่ทั่วไป

ประกอบกับเซรามิกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
จึงทำให้มีมุมเก๋ๆไว้ถ่ายภาพ
เรียกได้ว่าถูกใจคนชื่นชอบงานศิลปะกันเลยทีเดียว เอ้า
มาเพิ่งมา นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ร้านนี้ชอบร้านนี้เคยมา ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน
หกร้อย บาท สวัสดีค่ะของพี่ภา

ทนะคะ ลูกละเก้าสิบห้าบาทนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ลูกนะคะ ครับ ยี่

ท่าไหร่นะ สองพัน ลงไปเท่าไหร่คะ หกร้อย โอ้โห ก็ไม่
ได้เบาหรอก เดี๋ยวนะ อุ้ยข้างล่างดูดิ เฮ้ยอยากกินอะ เฮ้ย ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดี ครีมแบบ เหรอ
ลาวา เมนูเครปกล้วยหอม signature ของทางร้า
น เนื้อเครปนุ่ม หอมละมุน
ลิ้นไม่แข็งกระด้างไส้อัดไปด้วยกล้วย

โตที่ซ่อนอยู่ข้างใน พร้อม
นูเทลล่าและวิปครีมที่ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป เสิร์ฟมาในรูปแบบชามเซรามิกรูป
ลิง หน้าตาทะเลนแสนน่ารัก ตัวช่วยเถอะตัวช่วยเถอะ ตัวช่วยเถอะแก้มผมตัวช่วยเถอะไม่ทันจริง มีมี หนูชอบกิน มาเลยมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยอ่าโอเค ค่ะพี่ก๊อฟลงเงินไว้หกร้อยบาทนะคะได้เค้กกล้วยหอมหกลูกนะคะลูกละเก้าสิบห้าบาทนะ โอเค เอาหกลูกเองแก้
ถ้าหนูไม่พูดล่ะ พี่ขอหนูสิพี่ ขอหนู ใช่ เขาเริ่มแตกกันเองแล้วอยู่เฉยๆอยู่ เฉยๆให้พี่ขอเราใช่ไหม ได้

ช่วยเถอะ ได้โปรด เดี๋ยวเหอะไม่ต้องใช้ หรอกไม่ต้องใช้ เออกินเถอะอร่อยนะเว้ย
ผมใช้ จะอ้วกอยู่แล้ว เธอเป็นนางเอก จะใช้ทำไมน่าเกลียด ที่ไหน อะอะอะอะหนูเห็นกับพี่นะเนี่ยว่าพี่แบบขอร้องหนู มา ครับผม สวัสดีครับ
เชฟ เชฟเร็ว เชฟขอตัวช่วยหน่อยเร็ว ได้แน่
สิบห้า โอ้โห ไอ้นี่เคยตลกสยามจากไหนเนี่ย เร็วคำแรก นกแก้ว ไก่ ไก่ ไก่ฟ้า ไปคำสอง เอาอีกแล้ว เฮ้ยเล่นเงียบๆหน่อย เว้ย เออเดี๋ยวก่อน Yes sir

นกแก้วสุดยอด หนูว่าหนูว่า
แรด เออ จริงเหรอ

เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนอ๋อปลาปลา ปลากัด
ผม
กระต่าย แค่นี้ จบ เออ ใช่

ผมจะลดให้ครึ่งหนึ่งครับ
หายครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งครับจากยี่สิบเหลืออะไรเหลือสิบ เอาออกเลย

เขาเป็นอะไรอะพี่ กลัวค่ะ ไปไปได้แล้วไปเจอกัน แล้วเจอ
กันนะ อย่าไปเลย เอาแล้ว ภาพบทบาท เอา พี่ไปก่อนเลย
เฮ้ยเอาเฮ้ยทำไมไปเอออตามเขาอะ
สารเขาอะ เฮ้ย ไม่ได้
เราต้องสวมบทบาทเป็นแบบตัวอิจฉาอย่างเงี้ยตัวโกงสิเอาเหรอ